ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นต่อเนื่องจากการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวานนี้นะคะ
แน่นอนอย่างที่เราทราบกันว่าไม่ได้มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าท่านประธานรัฐสภาขอเลื่อนออกไปก่อน
รอจนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีการพิจารณาคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน สิบหก สิงหาคม
แต่จริงแล้วเป้าหมายสำคัญในการประชุมสภาเมื่อวานนี้ก็คือ
วาระในเรื่องของการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สว
แต่ไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้นะเพราะมันมีญัตติด่วนเสนอ
โดยคุณรังสิมันโรมสสของพักเก้าไกล
ให้มีการพิจารณามติของสภาที่มีการพิจารณาไปเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม
ทีนี้มันก็เลยถกเถียงกันแบบวุ่นพอสมควร
จริงมันวุ่นตั้งแต่องค์ประชุมเกือบล่มเนาะ
สวไม่ค่อยมามากันน้อย
สุดท้ายพอองค์ประชุมครบประชุมได้ก็ถกกันเรื่องยัตติด่วน
จนไม่ได้มีการพิจารณาวาระสำคัญก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูล
และท่านประธานรัฐสภาสั่งปิดประชุมแบบรวดเร็วมาก
มีคนทักทวงท่านก็ปิดเลย
เสียงออดมาเลยท่านปิดท่านลุกเลยอย่างนี้ค่ะ
มันเลยเกิดคำถามเกี่ยวกับการทำงานของท่านประธานวันนอร์
ยังปฏิเสธไม่ได้นะคะมีเสียงวิจารณ์ด้วย
วันนี้ท่านเลยให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
อาจารย์วันนอร์ค่ะ คุณวันมุฮัมมัดนอมัทาประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์
ที่ท่า อากาศยาน สุวรรณภูมิก่อนเดินทางไปร่วมประชุม สมัชชาถ้าหาก ได้เลื่อนวาระที่สอง
รัฐสภาอาเซียนที่อินโดนีเซียนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่สั่งปิดแล้วก็เลื่อนออกไปก่อนปิดแบบรวดเร็วประชุมชั่วโมงกว่าเองอะไรแบบนี้นะคะ
ท่านอาจารย์วันนอบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้มีวาระสองเรื่อง
คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งทำไม่ได้
เพราะว่ารอสารรัฐธรรมนูล สิบหก สิงหาคม
ส่วนเรื่องที่สองก็คือการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ
เรื่องของการปิดสวิตช์สวซึ่งอันเนี้ยตั้งใจว่าโอ้โห
จะให้อภิปรายกันอย่างเต็มที่เลยในการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวาน
แต่ระหว่างการประชุม คุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
เสนอยัตติด่วนขึ้นมาก่อนอยากจะให้ทบทวนมติที่สภาพิจารณาไป
เมื่อสิบเก้ากรกฎาคมก็คือยัตติที่ไม่ให้โหวตนายกรัฐมนตรีซ้ำ
ก็คือชื่อคุณพิธาค่ะถือเป็นยติซ้ำตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ด
แต่อาจารย์วันนอบอกว่าคือมันไม่มีนะที่จะมาทบทวนมติที่มันจบไปแล้ว
ขาดไปแล้วแต่สมาชิกสภาหลายคนไม่เข้าใจ
คิดว่าทำได้มันเลยถกเถียงกันใหญ่เลย
ฟังเสียงท่านอาจารย์วันนอร์นะคะ การที่เราจะตัดหน้า ไปพิจารณาวันที่สี่ ทั้งทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนด ชัดเจนแล้วว่าจะพิจารณาเรื่องนี้ ในวันที่สิบหก เหลือเวลาอีก สิบเอ็ดวัน
ถ้าเราพิจารณาก่อนผมว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบ
เพราะ มันเป็นการย้อนแย้ง กับที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะพิจารณาเรื่องเดียวกัน
แล้วถ้าหากว่าเมื่อวาน ได้มีการ พิจารณาและลงมติเรื่องนี้
ถ้าวันที่สิบหก ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยไม่ตรงกับมติของสภา
ท่านลองคิดดูว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นกับใคร
เพราะ ในรัฐมนูลเขียนชัดว่า
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นถือว่าเด็ดขาด
และมีความผูกพันกับรัฐสภา
อาจารย์วันนอร์ก็เลยยืนยันว่า ทำงานในสภา มากว่า สี่ สิบปีการที่เรา จะตัด ร่าง ไป พิจารณาวัน ที่สี่
มันไม่มีหรอก ที่ จะเอา ญัตติที่ตก ไปแล้วมา ทบทวนทั้งทั้ง ที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนด ชัดเจนแล้วว่าจ
แล้วเมื่อวานนี้ไม่ได้ปิดประชุมหนีนะ
เพราะว่าในโลกโซเชียลก็ตำหนิท่านใช่ไหมคะ
ขออนุญาตจริงก็เหมือนกับปิดประชุมหนีไปเลยหรือเปล่า
ท่านบอกเปล่าเลยไม่ได้ปิดประชุมหนี

มันคือทางออกที่ดีที่สุดของบ้านเมือง
เพราะต้องรอคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
เนื่องจากรัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดนะคะ
อาจารย์วันนอร์ก็เลยชี้แจงมาแบบนี้ค่ะ